คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ช่วงเกือบเที่ยงคืน
มีหนุ่มแบงค์คนหนึ่งดื่มเบียร์ไปหกกระป๋อง
เริ่มเมากลุ่มแล้วกำลังขับรถ

เห็นรถข้างหน้าเนี่ยจอดนานเหลือเกิน
แหมหมั่นไส้ชักปืนออกมายิงใส่ไปเลยหนึ่งนัดครับ
แค่เขาจอดนานเนี่ยเหรอคะ แต่เติมไม่ลองบีบก่อนเหรอคะ?จอดนานครับ
คือไม่รู้แหละเอาปืนยิงเสร็จแล้วก็ขับหนีเลย
สุดท้ายถูกไล่ตามแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ลุ้นพร้อมกันครับ
สามหกสี่ห้าค่ะสามหกสี่ห้ายิงปืนค่ะยิงปืน ยิงปืนค่ะ
ยิงปืนยิงปืนยิงปืนยิงปืนยิงปืน
จอดจอด จอด
พี่เป็นตำรวจหรือเปล่า มายิงได้ไง
โอเคโอเค พี่ลงมาคุยดีๆผมไม่ทำอะไรแล้ว ดับเครื่องดับเครื่อง
ลงมาก่อนลงมาไม่ต้องเลยลงมาลงมา
ไม่ต้องขอโทษพี่ไม่จบไม่จบ ลงมาลงมา
ไม่เอาไม่หยิบ
ผมรู้แล้ว ไปหยิบปืนพี่พี่มือมือมือปืน

เฮ้ย
เมื่อกี้ได้ยินไหมฮะดูทันไหมครับมิ้นคุณผู้ชม
ระหว่างที่ยื้อแย่งปืนในรถ ปั้งอีกหนึ่งนัด
เนี่ยฮะ จนผู้หญิงตกใจกรี๊ดอีกรอบหนึ่งครับ
คือก่อนหน้านี้ยิงแล้วหนึ่งนัดนะครับ
หลังจากนั้นขับรถหนีพอยิงเขาเสร็จขับหนี
ถูกไล่ตามสกัดได้
จะเชิญตัวลงมาจากรถไม่ยอมลง
เอาแต่ยกมือไหว้บอกขอโทษขอโทษอยากจบแค่นี้

เกิดว่าลั่นโป้งป้างขึ้นมาอีกสุดท้ายมันลั่นจริงครับ
โชคยังดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายนะครับ

พิกัดตรงนี้คือสะพานเชื่อมถนนจตุรทิศ

นายปุณกิจอายุ สี่สิบหก ปีเขาเป็นยูทูบเบอร์ครับ
พร้อมกับแฟนและชาวบ้านช่วยกันจับกลุ่มตัวนายสมคิต
อายุห้าสิบเอ็ดปีทำงานอยู่ที่แบงค์แห่งหนึ่ง
นั่งอยู่ในรถเก่งของเขานั่นแหละครับ
ในบางช่วงนายสมคิตพยายามจะหยิบปืน
ซึ่งวางอยู่ที่เบาะหน้าเอาขึ้นมา
ทำให้ฝั่งของนายปุณกิจผู้เสียหาย
เพราะว่าเขาโดนยิงปืนใส่ก่อนนั้นหนึ่งนัดแล้ว
แย่งปืนแล้วก็มีเสียงปืนลั่นอีกหนึ่งนัด
จากนั้นตำรวจก็เลยคุมตัวแล้วพาไปที่โรงพักมักกษันครับ

ไปตรวจรถสีดำของนายปุณกิจผู้เสียหายครับ
ดูสภาพรถเขาหน่อยคันนี้ครับ
ประตูหลังด้านซ้ายมีรอยกระสุนยิงเข้า

แล้วกระจกแตกแบบนี้ฮะโอ้โหต้องเปลี่ยนใหม่เลยอะ
และถ้าสมมุติมันทะลุกระจกเข้าไปได้ล่ะ
แฟนเขาที่นั่งมาด้วยข้างคนขับ คิดเลยค่ะ
ใช่ไหมครับตรวจสอบในรถเก๋งของผู้ก่อเหตุบ้างครับ
เก๋งขาวนายสมคิตไปเจอปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีกระสุนปืน ยี่สิบหก นัด
ปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอกแมกกาซีนอีกสองแม็ก

เหล่านี้คือสิ่งที่พบในรถเก๋งของผู้ก่อเหตุ

ก่อนเกิดเหตุไปงานเลี้ยงและดื่มเบียร์ไปหกกระป๋อง
ระหว่างทางขับรถมาเนี่ยจู่รถคันข้างหน้า
ก็คือรถสีดำของคู่กรณีนายปุณกิจ
จอดขวางทางผม ผมไม่พอใจ
ชักปืนยิงไปหนึ่งนัดแล้วผมก็ขับหนี
แต่ก็ถูกสกัดเอาไว้แล้วมีการแย่งปืนกัน
ปืนมันเลยลั่นอีกหนึ่งนัด

อืม ยิงใส่โดยิงลง

ปาดหน้าคือขับรถปาดหน้ากันแล้วเรายิงใส่

ยิงหนึ่งนัดแค่นั้นเอง
เขาบอกว่าเขายิงหนึ่งนัดแล้วผมยิงลงพื้น
แต่นี่คือร่องรอยความเสียหาย

โดนกระจกตรงจุดนี้ฝั่งซ้าย

ผมก็ปาดคืนแล้วก็ผมโมโห

เจอกับผู้เสียหายนายปุณกิจ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่านี่โชคดีมากนะ
ว่ากระสุนโดนแค่โครงรถ

มาอีกนิดเดียวองศาเดียวเท่านั้นแหละ

แต่คุณเห็นใช่ไหมครับกระจกทั้งบานเลย

แล้วรถนี้เขาเพิ่งไปซื้อมาได้แค่สองวัน

ฝั่งผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าก็ขับรถไปรับแฟน

เขาจอดรถชะลอจอด
เพื่อส่งรุ่นน้องบริเวณป้ายรถเมย์

กลับเข้าสู่เลนตามปกติขับไปต่อ
ระหว่างนั้นคู่กรณีขับมาต่อท้าย

ตัวเขาเองรู้สึกว่าผมจอดแป๊บเดียวเอง

พอส่งเสร็จผมก็จะขับออกไปอยู่แล้ว
คู่กรณีเนี่ยขับตามมาแล้วบีบแตร่ใส่

ลดกระจกลงแล้วยิงปืนใส่รถหนึ่งนัด
ฝั่งของผู้เสียหายเขาบอกว่ายิงใส่รถนะ

อันนี้ไม่ตรงกันอยู่นะครับข้อมูลตรงนี้

แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปที่ดูไปตอนแรก

จากเหตุการณ์ที่เราเห็นในคลิปนี้ที่มีการบอกเลขทะเบียนรถ
แล้วก็บอกตะโกนว่ามีการยิงปืนกันเนี่ย
ตัดภาพไปโรงพักอีกสักครั้งหนึ่ง
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่อยู่บนโรงพักนะฝั่งนู้นคือคู่กรณีคนยิง
เขาพยายามไหว้ขอโทษขอร้องว่าไม่ให้เอาเรื่องได้ไหม
ซึ่งตัวเขาเองมองว่ามันสายเกินไปแล้ว
จริงเขาไหว้ตั้งแต่บนรถแล้วนะครับที่อยากให้จบ
ถ้าเรื่องนี้มันมีคนตายขึ้นมาผมถามตรงว่าจะรับผิดชอบยังไง
ดังนั้นการกระทำนี้มันมีราคาที่ต้องจ่าย

ทุกการกระทำคุณมีราคาที่ต้องจ่ายและเป็นอุทาหรณ์ฟังเพิ่มเติมครับ ถ้าถามผมว่าผมโกรธเขาไหมผมถามย้อนกลับถ้าเป็นคุณเขายิงเจตนายิงที่หัวคุณแต่เผอิญไม่โดนนะคำถามคือคุณโกรธเขาไหมไม่ต้องตอบตอบในใจผมตอบเป็นคุณถามว่าพลาดไปนิดเดียวขยับไปคืบเดียว วิถีกระสุนมันก็อย่างที่เราคิดกันออกอะมันไม่ใช่
แล้วเพราะท่านเลยเดินหน้าไปหน่อยนึงมันก็เลื่อนมาที่หัวแฟนผมแล้ว ก็เข้าหัวพอเรื่องมันเกิดแล้ว มันมีมูลค่าของมันที่ต้องรับผิดชอบ
ในขณะที่บรรยากาศโรงพักสนมักกษันครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่ม
วันนี้นักข่าวเจอเมียและเพื่อนของผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ

นักข่าวก็พยายามจะถามเมียผู้ก่อเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุเพราะอะไรกันแน่
แต่เมียเขาบอกว่าฉันก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด
รู้แค่ว่าผัวฉันไปก่อเรื่องมาเมื่อคืน
แล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันเตรียมขอประกันตัวต่อในชั้นศาล
อันนี้เมียผู้ก่อเหตุบอกแบบนี้นะครับ
ตัดมาช่วงบ่ายครับตำรวจนำตัวนายสมคิดผู้ก่อเหตุ
ไปฝากขังศาลอาญารัชดาครับ

ระหว่างนำตัวไปขึ้นรถสังเกตเห็น
เขาก้มหน้าเอามือขึ้นมาบังนิดนึง

ยักหน้ากับสายหน้าในการตอบคำถามเวลานักข่าวยิงคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตั้งใจทำหรือเปล่ามันมาจากเหตุอะไรดูบรรยากาศครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราสั่งเมายังพี่ อยากขอโทษอะไรคนที่เราไปก่อเหตุไหมครับ นี่นี่นี่นี่ขึ้นหลังนี่ พี่อยากพูดอะไรไหมคะ วันนั้น ไม่เรา ปืนเราพกตลอดไหมพี่ ปืนที่เราไป เราเจตนายิงไหมพี่ ไม่ได้ยิงเหรอครับ ไม่ได้ สาเหตุจริงๆ สาเหตุจริง ๆ ที่ ตัดสินใจ
ยิงเพราะอะไรอะ เครียดไหมพี่ตอนนี้เครียดไหม นอนไหมพี่ ง่วงนอนได้มีโอกาสพูด
คุยกับทางคู่กรณีบ้างยังครับได้ได้คุยกันส่วนตัวไหมพี่
คำถามหลังนี่จะเงียบแล้ว แม้แต่คำถามที่พยายามทำให้เขาสบายที่สุด ค่ะ
ง่ายที่สุดกินข้าวหรือยังครับก็ไม่ตอบฮะ
แต่มีจังหวะหนึ่งที่เขาสายหัวเลยก็คือพี่เจตนายิงหรือเปล่า
พี่พกปืนตลอดไหมอันนี้สายหัวครับ
ตำรวจสนมักกษันครับแจ้งข้อกล่าวหาคือพยายามฆ่าผู้อื่น
และความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับรวมถึงเมาแล้วขับครับ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุตรวจสอบแล้วเป็นปืนมีทะเบียน
และมีใบอนุญาตครอบครองอย่างถูกต้อง
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ